ค่ะขอบคุณคุณพลอยสจีและทีมข่าวด้วยนะคะ
ต้องบอกคุณผู้ชมว่าเมื่อสักครู่คือสดเลยนะคะ
ในการสัมภาษณ์เนวัดดาว

คือสำนักข่าวทีนิวส์เขาไปถ่ายภาพรุ่นน้องของเนวัดดาว

ตั้งฉายาให้ว่าก้าวปืนกล

เพราะว่าฉายานี้ทำให้รุ่นน้องของเขาโดนล้อ
คือ ชุมชนล้อทั้งชุมชนเลย

ก้าวปืนกลดูมีอาวุธแต่ว่ากลายเป็นโดนล้อเหรอ?

คุณผู้ชมคะเรื่องนี้ก็เลยต้องมีการเคลียร์กัน

เป็นประเด็นที่ทางทีนิวส์ต้องไปเคลียร์กับเนวัดดาว
เพราะว่าผู้สื่อข่าวเขาได้ไปสัมภาษณ์
รุ่นน้องของเนวัดดาวในชุมชนวัดดาว
แล้วก็ไปถ่ายภาพเขาบอกว่าไปถ่ายภาพก้าวเนี่ย

ที่เหมือนกับ เหมือน คุยกันอยู่แล้วก็แอบถ่าย บรรยากาศ อ่าแล้วก็ตั้งฉายา
ตั้งฉายาให้ว่าก้าวปืนกล
แล้วก็ไปโพสต์ในเว็บไซต์ของสำนักข่าว
มีเป็นเว็บไซต์แฟนเพจมีเป็นเฟซบุ๊คของสำนักข่าวนี้
คนก็เข้าไปเม้นต์คนก็เข้าไปแสดงความคิดเห็น
คนในชุมชนก็เข้าไปดูคนก็รอ
เอาออกมาล้อว่าเดี๋ยวนี้เป็นก้าวปืนกลเหรออย่างนั้นอย่างนี้
ก็เลยมีการตั้งคำถามกลับไปที่สื่อว่า
มันเป็นการละเมิดสิทธิส่วนบุคคลหรือเปล่า
ไปตั้งฉายาให้เด็กโดยที่เด็กไม่รู้อิโน่อีเหน่
นาฬิกาสามสิบนาทีคือทีมข่าวไปคุยกับรุ่นน้องของเนวัดดาว
ก็เป็นคนนี้แหละก็คือก้าวนี่แหละคือทีมข่าวไปคุย
มีการเรียกมาพูดคุยแล้วก็ทีมข่าวได้ยิน
ว่าเพื่อนในชุมชนตะโกนเรียกว่าก้าวปืนกล
ผู้สื่อข่าวได้ยินก็เลยนึกว่านี่แหละก็เป็นฉายาเขา
ก็เลยนำไปเขียนเป็นแคปชั่นว่าก้าวปืนกล
แต่เนวัดดาวเขาไม่พอใจ
เขาบอกว่าทำไมไม่เลือกนำเสนอข่าวในเรื่องดีมุมดี
ทำไปนำเสนอข่าวแต่ประเด็นที่เป็นประเด็นไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่
สื่อก็เลยบอกว่าก็เลือกนำเสนอข่าวในประเด็นที่ประชาชนให้ความสนใจ
นำเสนอข่าวในประเด็นที่สังคมสนใจ
สำนักข่าวเขาเลยทิ้งท้ายว่าคือโลกโซเทียลเนี่ย
เขาก็จะคงยืนยันทำหน้าที่ของสื่อมวลชนต่อไป
นำเสนอในประเด็นที่คนสนใจนำ เสนอข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นนะคะ ค่ะ
เขาบอกว่าก็เขาได้ยินคนในชุมชนเรียกก้าวว่าก้าวปืนกล
เขาก็เลยใส่แคปชั่นว่าก้าวปืนกล
เหมือนที่คนล้อเนี่ยเป็นเพราะว่าที่คุณเนวดาพูดว่าน้องเป็นโรคเลือด
คือน้องป่วยก็มีลักษณะท่าทางดูเหนื่อยอะไรอย่างนี้นะคะ
แล้วก็ประกอบกับฉายาที่ดูแล้วมันดูโหดเยี่ยม
คนก็เลยเหมือนเข้ามาล้อเรื่องของสภาพร่างกายสภาพของน้องในวันนั้นที่ดู
เหมือนบอกว่าเอ๊ะเหนื่อยไปหรือเปล่าง่วงหรือเปล่าอะไร
ฉายาเนี่ยขัดต่อร่างกายของเขาจริง
ที่เขาเป็นโรคเลือด อะไรแบบนั้น
ก็เอาเป็นว่าถ้าจบแล้วก็จบกันไปเนาะปล่อยเขาไปนะคะ